กลับมากันฮะ ปัน come back.
นางบอกนางจะเลิกเล่นไอจีแล้วนางมาแล้วเหรอ?
ใช่เพราะตอนนั้นเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับโซเชียลเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องของการใช้ถ้อยคำที่หยาบคายใช่ไหม
ไปมีเรื่องกับน้องน้ำชาชีระนัทใช่ไหม
ที่แบบว่าด่ากันแบบว่าขลมกันเลยทีเดียวนะ

ทีมน้ำชาน้องทีมปันปัน ทีมปันปัน
จีน้ำชาก็มาโวยมาโวยปันว่า
ทำไมคุณกินน้ำแข็งไปมากไปหรือเปล่า
ถึงได้แบบว่าเออพิมพ์ไปแบบนั้นนู่นนี่นั่น ก็วันก่อน เธอรู้เยอะเยอะเนอะ

นี่เออไม่เป็นไรหรอก

ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเอ่อ
เขาก็ออกมาขอโทษนะ

แล้วก็ทางครอบครัวก็ขอโทษผ่านสื่อไปแล้วด้วย
นักแสดงวัยสาวใสเนี่ยนะก็กลับมา
มีความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์อีกครั้งหนึ่งแล้วด้วยนะ

บอกว่าว่าจะเลิกเล่นเลิกเล่นแป๊บเดียวกลับมาเลย ตอนนี้คน
ก็นี่ไง ยังไม่ถึงยังยัง เท่าไหร่ละ เกือบเนาะอีกแป๊บหนึ่งนางจะต้องได้สี่ล้านแล้วล่ะนางสู้ตายอยู่นะ ได้นางนางคนตามเยอะนะ นี่ไงใช้ชื่อปันปันอะไร underscore สุทธาสุทธา สุทธา นั่นแหละ เออนี่ไง นางเลอค่าเนาะ
ประมาณนั้น เป็นดาราที่มี เหมือนดาราบางคนยอดคนตาม follow เยอะแต่คนกดไลค์น้อย แต่นี่คือเป็นคนที่

รักมากเลยนะ พ่อนางรวยพ่อนางเป็นข้าราชการอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนพี่นี
อนสนิทกันเลยอะ ก็พี่นีโน่เป็นเพื่อนกับพ่อเขาอะเธอคิดดูเอาเองแล้วกัน พี่โน่แก่ขนาดนั้นเลยเหรอ คุณแม่เขาแบบทันสมัยมาก
ถ่ายรูปเซลฟงเซลฟี่ให้ลูกตลอด มีมีน้องอีกสองคน นางมีพี่น้องหรือเปล่า

พร้อมยกธรรมะสอนใจให้แง่คิดด้วยภาพธรรมะเตือนสติ
นี่ดูนี่ เห็นไหม
ดึงลิ้นเลย ตอแหลมากดึงลิ้นเลย ไหนไหน

แล้วก็เอาครีมคีบลิ้นเลย
สตอนักเข้าใจไหมเออ
เห็นถึงวิบากรรมของผู้ที่ใช้สื่อในการใส่ร้ายบิดเบือนผู้อื่น

และผลกรรมจะ ส่งผล บาป และ ผลกรรมจะส่งผลประกอบการใดก็ไม่สำเร็จ คุณ คุณจะ ดึงลิ้นออกมาก่อน ไปดึงลิ้นออกมาก่อนคุณจะต้องโดนดึงลิ้นออกมาอย่างนี้

ฉันฉันบอกตามตรงฉันไม่ได้สตออะไรใดทั้งสิ้น
ไอ้ความที่ฉันไม่สตอนี่ไงถึงได้สะเทือน
เชื่อผมไหมว่าคุณมดดำเนี่ยนะ เราต้องโดนเขาเนี่ยลากลิ้นมาแล้วเป็นอีกาปากเหล็กเนี่ยจิกลิ้น
จิกจิกจิกจิกแล้วอีกาก็ถุยทิ้งเพราะกินไม่ลง

หนุ่มคือฉันน่ะมันมันมันชั่วทุกอย่างใครจะประเสริฐเหมือนเธอล่ะ
เธอมันเป็นคนดีเธอมันเป็นคนประเสริฐเธอมันเป็นคนที่ไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
แค่เธอไม่ยุ่งเรื่องอะไรเลยเธอเป็นคนเลอค่า
นี่ก็เลยลงนี่เลยพระราชบัญญัติเนี่ยพรบคอมพิวเตอร์เลยนะว่าระวังนะ
ถ้ามันสตอบแหลกันเยอะแยะมากมายเขียนอะไรที่เลวๆ ก็จะก็ฟ้อง ใช่ เอาจริงนะคราวนี้ มาสิ นางไปว่าลูกนางเยอะๆอะเนาะ จริงแม่นางเอาจริงนะ

คโปร์ก่อนนะ แต่จริงแล้วไอ้คนที่ควรโดนฟ้อง
หรือใครรู้ป่ะคือไอ้ข้าราชการคนนั้นที่ไปด่าน้องที่อยู่ปั๊มน้ำมันที่